งั้นมาเริ่มเสิร์ฟน้ำชาไม่ใช่เสิร์ฟข่าวแซ่บค่ะ
ซึ่งออกอากาศไม่ได้จริงๆ อันนี้
ออกอากาศไม่ได้จริง
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวของทางด้านพี่น้ำชาแล้ว
ถูกต้องอย่างที่คุณพลอยบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า
คือปันเขามีการต่อสายตรง

แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะยังไม่จบลงง่ายคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเรื่องมันเริ่มจะลุกลามบานปลายใหญ่โตขึ้นไปอีกแล้วค่ะ
อ้าวแคปชั่นเสียงสูง
กรณีระหว่างปันและน้ำชา
กลายเป็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์

จนฝ่ายน้ำชาต้องออกมาโพสต์ไอจี

เพราะทำให้เรื่องราวเกินเลยความจริงไปมาก
ล่าสุดน้ำชาได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
โดยเผยว่าหากนักแสดงสาวรุ่นน้องต้องการที่จะขอโทษ
สิ่งที่อีกฝ่ายจะต้องแสดงความรับผิดชอบ
นั่นก็คือต้องเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอนัดคุยเจอกันต่อหน้าเอง
เพราะเธอไม่ใช่เด็กอายุสิบห้าที่จะมาขอโทษผ่านไลน์

ปันต้องตอบคำถามที่จะไม่ทำให้ความเดือดร้อนกลับมาถึงตัวเธออีก
รวมถึงเรื่องที่ชาวเน็ตประติดประต่อเรื่องราวว่ามีคน
เรื่องที่ไม่มีมูลความจริง ซึ่งน้ำชาบอกต่อด้วยว่า คิดจะฟ้องกลับคนที่พูด พร้อมขอดูหลักฐาน ถ้ามีให้เอาออกมา